คุณผู้ชมมาดูซีรีส์เรื่องใหม่เรื่องนี้พี่แจ๊กกะรีนแบบไม่รู้จะได้นำแสดงหรือเปล่า

เดี๋ยวก่อนส่องหัวใจไฟเจเจ
นี่ก่อนจะไปดูซีรีส์ฉันบอกเลยว่าเรื่องราวเด็กเนี่ยมันกระชุ่มกระชวย
แต่หนูมีอีกอย่างหนึ่งที่มันกระชุ่มกระชวยหัวใจมากเพราะว่าช่วงโควิดหลายคนอยู่กับบ้าน
เราก็กลัวคุณผู้ชมจะเหงาค่ะก็เลยขอคุยกับหนุ่มเขาให้หายเหงาหน่อยดีกว่านะ
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะเป็นยังไงค่ะ
นี่วันนั้นเนี่ยเป็นแอปพลิเคชันซูมนะคุณผู้ชมนะ
ก่อนจะไปส่องสเปคหนุ่มเนี่ยเอาผลงานเพลงกันก่อนดีกว่า
คู่นี้เคมีเข้ากันสุดคุณผู้ชมค่ะ
ทั้งร้องทั้งเต้นพูดได้เต็มปากเลย

อย่างเป็นทางการกับซิงเกิลล่าสุด
ใจมันรู้สึกนูดครับผม อ่า ถ้าตรงท่าเต้นน่ะ เพลงเนี้ยเขาบอกว่าโอ้โห
เต้นสับกันอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าถ่าย long take ใช่ปะ ใช่ครับใช่คือไม่ไม่ใช่
ทั้งหมดของ เอ็ม วี ครับ นี่เขามาสายแต่งครับผม lyric เหรอ พี่เจเขาแต่งแรปของ แต่งอะไรจ้าเจเจ
ของในในเพลงนี้เอง อ่า ใช่ ใช่ไหมฮะ เอ้ย จริงดิ แล้ว ถ้าถ้าให้แรปสดๆเลยได้ป่ะคะ
ใจมันรู้สึกนูดเนี่ยอะไรที่ทำให้ใจมันรู้สึกนูดบ้าง

มันคือแบบอยู่อยู่กับใครแล้วรู้สึกสบายสบายใจมากๆเลยเอ้ย

ก็ต้องเป็นรู้สึกแบบว่าต้าเหนิงต้าเหนิง
เหนออย่างนี้หรอ อาจจะอาจจะเป็นพี่ก็ได้ครับ เอ้ย

เชอรี่ก็เลยไม่ลืมอัปเดตเรื่องหัวใจของสองหนุ่มหน่อย
อย่างเจเจอย่างที่รู้กันอยู่แล้ว
น้องต้าเหนิงต้าเหนิงต้าเหนิงต้าเหนิง แต่โควิดนะคะก็ทำอะไรไม่ได้กับทำให้คู่นี้ห่างไกลกันเขาก็ยังติดต่อคุยอะไรกันได้ความรักยังแบบว่าแน่นหนึบอยู่นะ
แต่ที่ทำเอาอีฉันคาบอกเลย คือตกใจน้องไอซ์พาริสคือเซอร์ไพรส์คุณแม่มากค่ะบอกเลยค่ะ ยังไง
ซอกแซกพยายามหลอกถามน้องไปเรื่อย ๆต้องฟังพลอยต้องฟังแง้มสเปคสาวของน้องเขาอาจจะเป็นยังไงไปฟังค่ะจริงๆไม่ได้อยากรู้เลยอะเชอรี่จะ
ถามว่ามีไหมก็ก็มีครับผม มีมีอะไรมีอะไรเธอมีอะไร มีอะไร มีแบบเรียกว่าเป็นคนพิเศษครับผม ไม่ใช่ครับผม ไม่ ครับ เขาเขา เขา อืมใช่คนที่อยู่ค่ายเดียวกันไหมเออ นอก นอก วงการหรือใน วงการ
กว่าคะ เท่ากันครับ สเปคน้องเขาชอบแบบอินเตอร์อินเตอร์ พูดหน่อยประโยคนึง
แล้วก็น้องชอบผู้หญิงที่แบบว่ามีทัศนคติที่ดีอะไรแบบนี้ สรุป
วัยเนี่ยเท่ากันจะโอเค มีแฟนหรือยังก็ไม่รู้ได้
ก็มีคนคุยคุยบ้างอะไรบ้าง ก็ตามวัยอะนะแต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าโสดละกัน